ข่าวช่วงแรกนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวสำคัญกันก่อนนะครับ
เมื่อวานี้เรื่องของการติดตามความคืบหน้า

รองนายยกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในการติดตามนะครับ

ถือว่ามีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนครับ
โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
ลงพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อตรวจความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตร
และสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ภาพรวมของงานก่อสร้าง
พระเมรุมาตรและอาคารประกอบคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ
ซึ่งเร็วกว่าแผนที่ได้ตั้งเอาไว้
โดยงานขยายแบบองค์ประกอบสถาปัตยกรรม

ขณะที่บุษบกประธานบุษบกสร้าง
ติดตั้งองค์ประกอบส่วนเครื่องบนและกรุหลังคา
รวมทั้งการพ่นสีทองทั้งหมดเกือบแล้วเสร็จ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมสาบสีลวดลายผ้าทองย่น
เพื่อนำมาตกแต่งประดับบนผนังพระเมรุมาตรต่อไปนะครับ

ขณะนี้ยังคงเหลือการติดตั้งรวยระกาบ
รวยรการบนจัวมุกโดยมีการเริ่มงานตกแต่งภาย
ในห้องประทับและห้องรับรองพระราชอันธตุกะแล้วนะครับ
ก็มีความคืบหน้าไป ตามแผน
ซึ่งจะเรียนให้ทราบก็คือมันก็จะเร็วกว่าแผนนะครับ
ก็คือถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้คณะทำงานเนี่ยทำได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
รวมแล้วทั้งหมดตอนนี้ทั้งพระเมรุมาตรทั้งอาคารประกอบ
เราถือว่าเราทำได้ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วณขณะนี้นะครับ
ขณะที่งานจัดสร้างพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์
ก็มีความคืบหน้าไปมากเช่นกันนะครับ

ก็ได้ดำเนินการทาสีปิดทอง
ในส่วนของฐานรองพระโกรธจันทร์

มาปิดทับบางส่วนของไม้จันทร์

ให้มีความสวยงามสมพระเกียรติมากขึ้น

นายช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่
บอกว่าเทคนิคดังกล่าวใช้ครั้งสุดท้าย
เมื่อครั้งรัชสมัยรัชกาลที่หก

และนำเทคนิคดังกล่าวมาใช้อีกครั้ง
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และถือเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
นี้คาดว่างานจัดสร้างทั้งพระโกรธจันทร์และฐานรองพระโกรธจันทร์นั้น
จะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ